กลับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ

จังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทย

ผมอภิปรายในเรื่องของการคัดเลือก

ตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แห่ง
รัฐธรรมนูญราชอาณาจักรไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สไลด์ที่สามครับ

ลำตีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเนี่ย

ทุจริต ต่อหน้าที่

และแสวงหาประโยชน์
ในหน่วยงานที่กำกับดูแล

เอกชน ไม่ดูแลรักษาผลประโยชน์ของประ

ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตาม
มาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง

ให้ท่านประธานและท่านผู้ชมทางบ้าน

มันมีท่อส่งน้ำสายหลักหลักนะครับ

อยู่ทั้งหมดสามเส้นด้วยกัน

โดยในขณะนี้การประปาส่วนภูมิภาค

อุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยถือหุ้น

ไปถึงแหลมชะบังระยะที่หนึ่ง

ดอกกายมาตรพุทธสัตหีบ

ขีดหนองค้อนะครับ

โครงการท่อส่งน้ำ

กรมธนารักษ์ได้รับมอบจากกรมโยธา

แล้วก็ให้บริษัทอีสวอเตอร์บริหาร

ต่อครับ ระบบท่อส่งน้ำสายหลักในภาคตะวันออกทั้งระบบครับ

บริหารจัดการระบบท่อส่งน้ำ
ให้สามารถจ่ายน้ำให้ครอบคลุมพื้นที่
จะต้องอาศัยเครือข่าย

อีก สามร้อยห้าสิบห้าจุดเก้า กิโลเมตร

อีก สามร้อยห้าสิบห้าจุดเก้า กิโลเมตร

ก็คือระบบท่อส่งน้ำ
ได้ลงทุนและดำเนินการอยู่

ภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี ครับ ต่อไปครับ
การศึกษาแนวทางการบริหารจัดการระบบภายหลังสัญญาเดิมสิ้นสุด
กรมธนารักษ์ได้ว่าจ้างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ศึกษาแนวทางที่เหมาะสม ในการบริหารจัดการระบบท่อส่งน้ำ
ภายหลังสัญญาเดิมสิ้นสุด โดยผลการศึกษาระบุว่า
ให้รวม สัญญาบริหารระบบท่อส่งน้ำสามโครงการเนี่ย

สองครับไม่ต้องทำตามพรบร่วมทุน
เนื่องจากมูลค่าโครงการเนี่ย ไม่ถึง ห้าพัน ล้าน
สาม ไม่ควรเปิดประมูลทั่วไป
สี่ ให้เอกชน
ให้คัดเลือกเอกชนโดยวิธีการคัดเลือก
เพื่อให้ได้บริษัทเอกชนที่มีศักยภาพ

ไม่ประมูลแต่ใช้วิธีการคัดเลือก
ไม่ประมูลทั่วไปนะครับซึ่งผมย้ำนะครับว่า
การไม่ประมูลทั่วไปเนี่ยแล้วคุณมาบอกว่าใช้วิธีคัดเลือก
เพื่อให้เอกชนมีศักยภาพเนี่ย

สุดท้ายเนี่ยไปได้เอกชนที่ไม่มีศักยภาพครับ

เกี่ยวกับการทุจริตในโครงการนี้

สิบเอ็ดมิถุนาหกสี่ครับ

ที่มีดรสันติพร้อมพัฒน์เนี่ยเป็นประธานได้มีมติเห็นชอบ
แนวทางการบริหารโครงการท่อส่งน้ำ ทั้งสามสัญญาเนี่ย
ให้เป็นสัญญาเดียว และให้คัดเลือกเอกชน
โดยไม่เปิดประมูลทั่วไป นี่แหละครับ
ทำไมท่านถึงไม่ให้เปิดประมูลทั่วไป
เพื่อการบริหารระบบท่อส่งน้ำสายหลักในภาคตะวันออกต่อไป
ท่านดรสันตินั่งเป็นประธาน อนุมัติ
ในฐานะที่ท่านเป็นประธานคณะกรรมการที่ราชพัสดุนะครับ
ไม่ให้มีการประมูลทั่วไปให้ใช้วิธีการคัดเลือก

การคัดเลือกเอกชนในการบริหารระบบท่อส่งน้ำสายหลักในภาคตะวันออกเนี่ย
ครับ หนีพรบร่วมทุน ทำผิดกฎหมาย ทำให้รัฐเสียหาย
มีการทุจริตเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับเอกชน
ล้มเหลวได้เอกชนที่ไม่มีศักยภาพมาบริหารโครงการ
ทำให้ประชาชนเดือดร้อน จ่ายค่าน้ำแพง
ครับ สไลด์ที่สิบครับ การคัดเลือกเอกชนเพื่อบริหาร ระบบท่อส่งน้ำสายหลัก หนีพรบร่วมทุนครับ
พื้นที่ภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี เนี่ยประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่อย่างหนัก
เอง เพื่อผันน้ำมาจากพื้นที่อื่นๆเช่นบางปะกง ระยองและจันทบุรี
จนมีความยาวของท่อนะครับอีก สามร้อยห้าสิบห้าจุดเก้า กิโลเมตร
หากใช้เพียงระบบท่อของกรมธนารักษ์ หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดเก้า กิโลเมตรเนี่ย
จะไม่สามารถบริหารจัดการระบบท่อส่งน้ำได้
คำนวณมูลค่าโครงการโดยมหาวิทยาลัยเกษตร
คิดเฉพาะระบบท่อของกรมธนารักษ์ หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดเก้า กิโลเมตร
จึงได้มูลค่าโครงการเพียง สองพันแปดร้อย ล้านบาทเท่านั้น
ซึ่งเป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริงเพื่อหนีพรบร่วมทุน
ตามพรบร่วมทุนปี สองพันห้า
หากโครงการ สาธารณูปโภคมีมูลค่าเกิน ห้าพัน ล้านเนี่ย
หน่วยงานเจ้าของโครงการต้องปฏิบัติตามพรบร่วมทุน
ด้านซ้ายเนี่ยก็คือท่อของกรมธนารักษ์
ซึ่งมูลค่าเนี่ยมันเกิน ห้าพัน ล้านอย่างแน่นอนครับท่านประธานครับ

กรมธนารักษ์กำลังทำเนี่ยที่มีดรสันติเป็นประธาน
ท่านกำลังหนีพรบร่วมทุนครับ

ระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการคัดเลือกครับ
ระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการคัดเลือกเอกชนเพื่อจัดหาที่ราชพัสดุที่มีมูลค่า เกินห้าร้อยล้านปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ครับ
วิธีแรกเลยครับท่านประธานครับระเบียบเขาก็เขียนไว้ชัดครับว่า หนึ่งใช้วิธีการประมูลทั่วไป
ผมย้ำนะครับใช้วิธีการประมูลทั่วไป ถ้าทำไม่ได้ แล้วถึงจะมาใช้วิธีคัดเลือก
หลังจากถ้าคัดเลือกไม่ได้ถึงจะไปใช้วิธีเฉพาะเจาะจงครับ
และนอกจากนี้ครับกฎกระทรวง การจัดหาประโยชน์ที่ราชพัสดุปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ครับ
ข้อยี่สิบสี่ครับบอกว่าในการคัดเลือกเอกชนเนี่ยจะต้องใช้วิธีประมูล
ผมย้ำนะครับจะต้องใช้วิธีประมูล เว้นแต่เป็นกรณีที่คณะกรรมการที่ราชพัสดุ
เห็นสมควรให้ใช้วิธีคัดเลือกเอกชนโดยไม่ใช้วิธีการประมูลตามข้อสามสิบสามครับ
ท่านประธานเห็นไหมครับว่าดรสันติเนี่ย เกี่ยวข้องและมีใบเสร็จอย่างชัดเจนครับ
เพราะว่าการอนุมัติวิธีการคัดเลือกเอกชนโดยไม่ใช้วิธีการประมูลเนี่ย
เป็นอำนาจของคณะกรรมการที่ราชพัสดุ ที่มีดรสันติพร้อมพัฒน์เป็นประธานคณะกรรมการที่ราชพัสดุ
สไลด์ถัดไปครับ คณะกรรมการที่ราชพัสดุมีใครบ้างครับ
มีนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ย
เป็นประธานคณะกรรมการที่ราชพัสดุโดยตำแหน่งครับ แต่มอบอำนาจมา
ให้ดรสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
มาทำหน้าที่ประธานครับ กรรมการก็ประกอบไปด้วย
ประหลัดกระทรวงการคลัง ประหลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
อธิบดีกรมโยธาอธิบดีกรมที่ดิน อธิบดีกรมธนารักษ์เป็นเลขา
มีประหลัดกระทรวงกลาโหม ประหลัดกระทรวงมหาดไทย
และประหลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
อันนี้คือโครงสร้างของคณะกรรมการที่ราชพัสดุ
และผมต้องเรียนท่านประธานครับว่าสุดท้ายเรื่องนี้เนี่ย
ท่านลำตีอาคมลำตีว่าการกระทรวงการคลัง

ถึงแม้ท่านจะมอบดรสันติมาดำเนินการแล้วนะครับ
หน้าสิบสามครับ
การคัดเลือกเอกชนเนี่ยเพื่อบริหารท่อส่งน้ำภาคตะวันออกเนี่ย

การคัดเลือกไม่โปร่งใส ไม่สุจริต
มีการจัดฉากล้มการคัดเลือก
เอื้อประโยชน์ให้เอกชนบางรายครับ

การคัดเลือกเอกชนเพื่อบริหาร ท่อส่งน้ำภาคตะวันออกเนี่ย

ปกปิดไม่ให้ข้อมูลโครงการอย่างทั่วถึง
เชิญเอกชนเพียงห้าลาย
เพื่อทดสอบความสนใจของเอกชน

บริษัทจัดการและพัฒนาทรัพยากรน้ำภาคตะวันออกจำกัดมหาชน

เข้าร่วมคัดเลือกไม่ได้อยู่แล้ว

คุณไม่ยอมเชิญบริษัทเอกชนที่ผลิตน้ำปลาปลาใหญ่ใหญ่ในประเทศไทยเนี่ย

ซึ่งทำน้ำปลาปลาใหญ่ที่สุดในประเทศไทย

เพื่อบริหารท่อส่งน้ำ

คัดเลือกเอกชนไม่โปร่งใส

เชิญชวนเพียงเอกชนสามราย

มายื่นข้อเสนอก็ประกอบไปด้วย

ซึ่งทำอาชีพรับจ้างวางท่อ

ขายท่อน้ำปลาปลาครับ

แต่ผมไม่รู้ว่าไปทราบมาได้ยังไงครับว่า

ก็ไม่ยอมเชิญบริษัทเอกชน
ที่ดำเนินธุรกิจและเชี่ยวชาญ
เกี่ยวกับการบริหารจัดการระบบ

หรือระบบประปาในประเทศไทย

ใหญ่พวกนี้ไม่เรียกครับ
ไปเรียกแต่พวกเล็กนะครับมา

การคัดเลือกเอกชนครั้งที่หนึ่งครับ
หลักเกณฑ์ในการพิจารณาซองครับ

และคุณสมบัติด้านการเงินเนี่ย

ข้อเสนอผลประโยชน์ตอบแทน

มูลค่าปัจจุบันของผลประโยชน์ตอบแทนเนี่ย

ค่าแรกเข้าเพื่อทำสัญญา

แล้วก็มีอีกยี่สิบคะแนนนะครับเป็นข้อเสนอราคาน้ำดิบ ต่อหน่วยเฉลี่ยตลอดอายุสัญญายี่สิบคะแนนครับ
ผู้ยื่นข้อเสนอที่ได้คะแนนมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะก็คือเอาซองที่สองบวกซองที่สามก็คือเอาซองเทคนิคบวกกับซองราคานะครับถึงจะเป็นผู้ชนะ

ผลของการคัดเลือกครั้งที่หนึ่งนะครับ เก้า สิงหาครับกรมธนารักษ์เปิดให้เอกชนเนี่ย ยื่น ข้อเสนอต่อคณะกรรมการคัดเลือกมีเอกชนสามรายที่เข้ายื่นซองครับ

คณะกรรมการคัดเลือกพิจารณาผู้ยื่นข้อเสนอและเห็นชอบผลการให้คะแนนครับ
โดยซองข้อเสนอเนี่ยทั้งสามซองครับปรากฏว่า บริษัทวงสยามได้คะแนนรวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดหนึ่งศูนย์ คะแนน
บริษัทที่ชนะในการคัดเลือกครั้งแรก

จึงเป็นผู้ชนะได้คะแนนสูงสุดครับ

ยกเลิกผลการคัดเลือกเอกชนครั้งที่หนึ่งครับ

คณะกรรมการคัดเลือก มีมติสี่ต่อสามครับ
ขอยกเลิกการคัดเลือกเอกชน

โดยให้เหตุว่าหลักเกณฑ์และวิธีการ
ให้คะแนนผลตอบแทนของผู้ยื่นข้อเสนอ
ซองที่สองบวกกับซองที่สามเนี่ย

และ มีผลให้ยกเลิกผลการคัดเลือก
พอยกเลิกเสร็จครับท่านประธานครับ
ก็ไปดำเนินการ ฟ้องร้องต่อสารปกครอง

คดี กำลังพิจารณาอยู่ ของศาลปกครองอยู่ครับ

ก็มาคัดเลือกเอกชนในครั้งที่สองใหม่ครับ

แต่งตั้งคณะกรรมการคัดเลือกใหม่

แล้วก็เริ่มกระบวนการคัดเลือกเอกชนใหม่

ท่านประธานดูความผิดปกติสิครับ

ก็คือนายยุทธนาหยิมการุณอธิบดีกรมธนารักษ์เป็นประธาน
คนนี้เกษียณไปแล้วครับอธิบดีคนเก่า

ก็คือนางวรานุษย์ผู้ตรวจกระทรวงการคลัง
สามนายโอภาษ อายการฝ่ายสัญญา
นายชาญวิทย์ผู้ทรงคุณวุฒิ
นายสุวิทย์ผู้ทรงคุณวุฒิ
นางสุขสิริบุญเศรษฐ์รองอธิบดีด้านที่ราชพัสดุครับ
พอกรรมการชุดแรกเนี่ยไปให้ อีส วอเตอร์ ชนะครับ
ปรากฏว่ายกเลิกเปลี่ยนใหม่ทั้งกระดานเลยครับ
วันที่แปดกันยาปีหกสี่ครับท่านประธาน
มีนายุทธนาหยิมการุณ อธิบดีกรมธนารักษ์เหลือเป็นประธานอยู่คนเดียวครับ

เปลี่ยนใหม่หมดเลยครับเปลี่ยนใหม่ทั้งชุดเลยครับ
ซึ่งแสดงให้เห็นนะครับว่ามันมีความไม่โปร่งใสมันมีความผิดปกติเกิดขึ้นครับ
ทำไมล่ะครับท่านประธานครับ กรรมการ ที่ราชกรรมการคัดเลือกเนี่ยนะครับ
ซึ่งประกอบไปด้วยผู้ทรงคุณวุฒิทั้งนั้นครับ
พอไม่ได้บริษัทตามที่ท่านต้องการนะครับก็เลยเปลี่ยนใหม่แล้วก็ไม่เอากรรมการชุดเดิมเลยครับ
แล้วผมก็เรียนท่านประธานครับว่า กรรมการเนี่ยเขาไม่ได้ขอลาออกนะครับ
อยู่ๆนะครับประธานกรรมการเนี่ยอธิบดีธนารักษ์ขณะนั้นคือนายยุทธนาหยิมการุณเนี่ยไปเปลี่ยนเขาออกเองครับ
สไลด์ที่ยี่สิบครับ ก็พอเปลี่ยนกรรมการเสร็จก็ดำเนินการคัดเลือกเอกชนครั้งที่สอง
สิบกันยาหกสี่ครับ คณะกรรมการคัดเลือกเนี่ยก็ออกประกาศเชิญชวน เป็นครั้งที่สองครับ
หนึ่งเนี่ย ยกเลิกลักษณะต้องห้าม
ของผู้ยื่นข้อเสนอครับ ที่บอกว่าต้องไม่เป็นผู้ที่ถูกหน่วยงานของรัฐบอกเลิกสัญญา
ซึ่งตรงนี้ครับท่านประธานครับไม่มีใครก็ทำกันหรอกครับ เพราะว่ามันเป็นประโยชน์กับราชการครับ
ครับ ปรับลดทุนจดทะเบียนของผู้ยื่นข้อเสนอ จากห้าร้อยล้าน เหลือเพียงสามร้อยล้านครับ
ครับ ปรับลดหนังสือรับรองวงเงินสินเชื่อ จากแปดร้อยล้าน เหลือเพียงสามร้อยล้านครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ
มันไม่มีผลดีต่อราชการเลย
ครับ เปลี่ยนข้อกำหนดทางเทคนิคของผู้ยื่น ข้อเสนอครับ จากนะครับบอกว่านิติบุคคล ผู้มีอาชีพและประสบการณ์
ในการประกอบธุรกิจ และหรือบริหารจัดการระบบท่อส่งน้ำ
เปลี่ยนใหม่ครับท่านประธานครับ เป็นนิติบุคคลที่ดำเนินธุรกิจ
สาธุปโภคเกี่ยวกับการจัดการน้ำครับ
ก็ในเมื่อท่านต้องการคนมาบริหารท่อเนี่ยแล้วท่านไปเปลี่ยนทำไมครับ
ตรงนี้เนี่ยดรสันติท่านต้องตอบครับ เพราะว่าท่านเป็นประธานที่กรรมการราชพัสดุครับ
มันเป็นการเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับเอกชนบางราย ที่ไม่เคยบริหารจัดการระบบท่อส่งน้ำมาก่อน
ให้สามารถเข้าร่วมการคัดเลือกได้ ต่อเลยครับ
การคัดเลือกเอกชนครั้งที่สองเนี่ย หลังจากปรับปรุงหลักเกณฑ์การพิจารณาซองข้อเสนอราคานะครับ
ซองที่หนึ่ง คุณสมบัติทั่วไปก็คือผ่านกับไม่ผ่าน
ซองที่สอง คุณสมบัติด้านเทคนิคและคุณสมบัติด้านการเงิน
คราวนี้เนี่ยท่านไม่ให้คะแนนละ ท่านเอาเพียงแต่ว่าผ่านหรือไม่ผ่าน
ซองที่สามครับ ข้อเสนอผลประโยชน์ตอบแทนเนี่ยหรือซองราคาหนึ่งร้อยคะแนนเนี่ย
นะครับก็แบ่งเป็นมูลค่าปัจจุบันของผลประโยชน์ตอบแทนแปดสิบคะแนน
ก็เป็นค่าแรกเข้าเพื่อทำสัญญากับส่วนแบ่งรายได้รายปี revenue sharing แล้วก็ข้อเสนอราคาน้ำดิบ
ต่อหน่วยเฉลี่ยตลอดอายุสัญญา ยี่สิบ คะแนนครับ ผู้ยื่นข้อเสนอนะครับ
ที่จะได้คะแนนมากที่สุด ที่จะเป็นผู้ชนะ
ก็คือเอาซองราคาซองที่สามเท่านั้นครับ ซึ่งผิดวัตถุประสงค์
ที่คณะกรรมการที่ราชพัสดุที่ดรสันติเป็นประธานนะครับ
ที่บอกว่าไปใช้วิธีการคัดเลือก เพื่อต้องการให้ได้
ผู้ชนะนะครับที่มีเทคนิคสูง แต่ท่านไปเอาคะแนนซองเทคนิคทิ้งครับ
เหมือนอะไรครับเหมือนกับเป็นการเขียนด้วยมือลบด้วยเท้าไหมครับ
ท่านไม่เอาละเทคนิค ท่านเอาแต่ราคาครับ
นี่ครับผมถึงมากล่าวหานะครับว่าท่านเอื้อประโยชน์ ท่านทุจริต
หน้ายี่สิบสองครับ การคัดเลือกเอกชนครั้งที่สองเนี่ย ยี่สิบแปดกันยากรมธนารักษ์เปิดให้เอกชนเนี่ย
ยื่นซองข้อเสนอต่อคณะกรรมการคัดเลือก เป็นครั้งที่สองครับ
บริษัทวงสยามก่อสร้าง สามสิบ กันยาหกสี่ครับ คณะกรรมการคัดเลือกที่มีนายยุทธนาหยิมการุณเนี่ย
วันสุดท้ายครับเพราะว่าท่านเกษียณอายุราชการอดีตอธิบดีกรมธนารักษ์เนี่ย
พินานะครับวันสุดท้าย ผู้ยื่นข้อเสนอนะครับ
และเห็นชอบคะแนน ซองข้อเสนอนะครับ ก็คือท่านพิจารณาเหลือซองเดียวละ
ก็คือซองราคา ก็ปรากฏว่าบริษัท อีส วอเตอร์ เนี่ย
ได้ เก้าสิบแปดจุดสี่แปด คะแนน บริษัทที่ชนะก็คือบริษัทวงสยาม
ได้หนึ่งร้อยคะแนน จึงเป็นผู้ชนะเพราะให้คะแนนสูงสุดครับ
พลิกเลยครับท่านประธานครับ ครั้งแรก อิสวอเตอร์ ได้ท่านล้ม
ครั้งที่สองครับ ท่าน พอวงสยามได้ท่านเดินหน้าต่อเลยครับ
ความไม่โปร่งใสผมสรุปให้ท่านประธานเห็นครับ ในการคัดเลือกเอกชนครับ
ท่านประธานครับด้านซ้ายสุดเนี่ย คือการทำ Market Sounding เนี่ยนะครับ
ท่านเห็นไหมครับว่า มีทั้งหมดห้าบริษัท East Water Gulf อมตะวา
การประปาส่วนภูมิภาค แต่พอตอนที่ท่านเชิญชวนนะครับ
ให้เข้ามาคัดเลือกเนี่ย ท่านเชิญมาที่ทำ Market Sounding
แต่มันมีสองบริษัทที่อยู่ข้างล่างท่านประธานเห็นไหมครับ
ก็คือบริษัทวงสยาม ซึ่งเป็นบริษัทรับเหมาวางท่อ
กับบริษัทวิกขายท่อน้ำปลาปลาเนี่ยซึ่งไม่รู้ว่า
ท่านไปรู้ได้ยังไงนะครับว่าสองบริษัทเนี้ย
ต้องการเข้ามาบริหารท่อส่งน้ำสายหลักใน อี อี ซี นะครับ
รู้ได้ยังไงครับและผมเน้นย้ำครับว่า
ไอ้บริษัทใหญ่เนี่ยนะครับที่ผลิตน้ำปลาปลา
ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบริษัท
ไม่เชิญเขาเข้าไปคัดเลือกบ้าง

ก็ยกเลิกการคัดเลือกครั้งที่หนึ่ง
คัดเลือกครั้งที่สองครับก็สามลาย
แต่พลิกมาเป็นวงสยามชนะครับ

นี่คือใบเสร็จที่สองของท่านครับ

เอื้อประโยชน์ให้กับเอกชนครับ

จะต้องชำระเงินค่าแรกเข้าเนี่ยนะครับ

แต่ปรากฏว่ายังไงครับท่านประธานครับ ค่าแรกเข้าที่บริษัทวงสยามเนี่ย เสนอมานะครับ

พอจะลงนามในสัญญาครับ

จ่ายครั้งเดียวเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านเนี่ย
ท่านเหลือจ่ายวันลงนามในสัญญาเนี่ย

อีกแปดร้อยเจ็ดสิบล้าน

ให้กับบริษัทวงสยามนะครับ

ในวันลงนามในสัญญาทั้งหมด

ให้กับเอกชนครับท่านประธานครับ

คณะกรรมการที่ราชบัสดุเนี่ย
เลือกเอกชนเข้าบริหารโครงการ
โดยวิธีการคัดเลือก ไม่ใช้การประมูลทั่วไป
เพื่อให้ได้เอกชนที่มีศักยภาพ และมีประสบการณ์ในการบริหารโครงการ
อันนี้เนี่ย ท่านเนี่ย ให้หลักการซะสวยหรูครับ
แต่เวลาท่านทำท่านทำแบบนึงครับ
ในการคัดเลือกเอกชนครั้งที่หนึ่งเนี่ย
กรมธนารักษ์ให้น้ำหนักกับข้อเสนอด้านเทคนิคและด้านราคา
แต่ผลปรากฏว่าเอกชนเนี่ย ที่ต้องการจะเอื้อประโยชน์ให้นั้น
ได้คะแนนน้อยกว่าจึงจัดฉากล้มการประมูล
ทำไมบริษัทเอกชนพวกนั้นนะครับ
ถึงไม่แหกปากร้องแต่แรกอะ นะครับ
ในการคัดเลือกเอกชนครั้งที่สองครับ
กรมธนารักษ์กลับให้น้ำหนักเฉพาะข้อเสนอด้านราคาอย่างเดียว
ขัดแย้งกับหลักการ ที่คณะกรรมการที่ ที่ราชพัสดุได้อนุมัติไว้
คณะกรรมการนี้ก็มีดรสันติพร้อมพัฒน์เป็นประธานใน
ครับมันเหมือนเขียนด้วยมือลบด้วยเท้าไหมครับ
เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับเอกชนที่แพ้ในครั้งแรก นะครับ
ในการเจรจาก่อนลงนามเนี่ย
พอท่านได้เอกชนเนี่ยนะครับตามที่ท่านต้องการแล้วเนี่ย
ก็ให้แบ่งจ่ายค่าแรกเข้าออกเป็นสองงวด ทั้งที่ใน ที โอ อาร์ เนี่ย
เขียนไว้ครับว่ากำหนดให้จ่ายทั้งหมดในวันลงนาม ต่อเลยครับ
ลำดับเหตุการณ์สำคัญไทม์ไลน์ทั้งหมดครับ สิบเอ็ด มิถุนาหกสี่
คณะกรรมการที่ราชบัสดุนะครับ ก็เห็นชอบแนวทางในการบริหารจัดการท่อ
คณะกรรมการเนี่ยที่มีดรสันติเป็นประธานเนี่ยครับ
สิบหกกรกฎาคมหกสี่ก็ออกประกาศเชิญชวนนะครับ
เก้า สิงหาหกสี่ กรมธนารักษ์ก็ให้เอกชนยื่นซอง สามรายครับ
พอยี่สิบหกสิงหาครับ คณะกรรมการคัดเลือกก็แจ้ง
ยกเลิกการประมูลโครงการ สิบกันยาคณะกรรมการคัดเลือกก็ออกประกาศนะครับ
ครั้งที่สองในการคัดเลือกครั้งที่สองครับ
ยี่สิบแปดกันยา ก็เปิดให้เอกชนยื่นครับ
ท่านประธานดูสิครับเวลามันจำกัดมาก
เอกชนนะครับ เจ้าใหญ่ใหญ่ท่านก็ไม่เชิญ
และพวกบริษัทวาอมตะพวกเนี้ยเขาจะไปเตรียมเอกสารทันไหม
สามสิบกันยาท่านก็ประกาศให้บริษัทวงสยามชนะ
สิบเอ็ดกุมภาหกห้าครับ คณะกรรมการที่รับสู่
เอกชนวงสยามชนะเนี่ยนะครับเพราะว่าให้รอที่เขาฟ้องศาลปกครองก่อน
แปดมีนาหกห้าครับ คณะกรรมการราชพัสดุพิจารณาผลการคัดเลือกครับ
อนุกรรมการบอกว่าให้เดินหน้าต่อ สิบสี่มีนาหกห้า
ตรงนี้ดรสันติท่านต้องรับผิดชอบครับคือใบเสร็จไงครับ
มันมีความไม่ชอบมาพากล ผมก็ยื่นหนังสือไปถึงท่านนายก
ถึงลำตีคลังถึงท่านนะครับ ว่าให้ทบทวนให้ดูให้เกิดความโปร่งใส
ท่านไม่สนใจครับ คณะกรรมการที่ท่านเป็นประธานเนี่ย
ที่เอื้อประโยชน์ให้กับเอกชนนะครับเขียนด้วยมือลบด้วยเท้านะครับ
ที่ท่านบอกว่าต้องการผู้ชนะที่มีเทคนิคสูงๆท่านไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะครับ
ไปได้บริษัท เอกชนนะครับเล็กเนี่ยมาท่านก็เห็นชอบนะครับ
ให้ดำเนินการต่อเลยครับ สิบสี่มีนาหกห้า
ท่านเป็นประธานไงครับในที่ประชุม
การคัดเลือกเอกชนล้มเหลวครับได้เอกชนที่ไม่มีศักยภาพ
กรมธนาลักษณ์คัดเลือกเอกชนเพื่อดำเนินการโครงการท่อส่งน้ำสายหลักในภาคตะวันออก
โดยไม่โปร่งใส ไม่ใช้วิธีการประมูล
โดยอ้างว่าเพื่อให้ได้ผู้เข้า ร่วมประมูลที่มีศักยภาพ
และมีประสบการณ์มาบริหารโครงการระบบท่อส่งน้ำ แต่ท้ายที่สุดครับ
กลับได้บริษัทวงสยามก่อสร้าง ซึ่งเป็นเพียงผู้รับเหมาก่อสร้างวางท่อน้ำ
ที่ไม่มีความเชี่ยวชาญในการลงทุนโครงการขนาดใหญ่ของรัฐมาก่อนเลย
และไม่เคยมีประสบการณ์ในในการบริหารระบบท่อส่งน้ำมาก่อน
เป็นผู้ชนะการคัดเลือก เป็นการสร้างบรรทัดฐานที่ผิด
สำหรับการร่วมลงทุนในโครงการของรัฐ ให้สามารถกำหนดคุณสมบัติ
ของผู้เข้าร่วมการคัดเลือกโดยไม่ต้องมีประสบการณ์มาก่อน
ในอนาคตหากโครงการประสบความล้มเหลวจะส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวง
ต่อประชาชน และภาคอุตสาหกรรมในเขต พัฒนาพิเศษภาคตะวันออก
โดยไม่สามารถแก้ไขได้ ต่อเลยครับ
บริษัทวงสยามครับเป็นใครมาจากไหนครับ
ผลงานในอดีตครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดครับท่านประธานครับ
รับงานนะครับที่ประปาภูมิภาคที่อำเภอด่านขุนทด
จังหวัดนครราชศรีมาสองร้อยยี่สิบหกล้าน
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดครับ รับงานนะครับ
สถานีผลิตน้ำยาง สถานีจ่ายน้ำสามพญาหัวหิน
จังหวัดประจวบครับวงเงินหนึ่งร้อยห้าสิบแปดล้าน
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองครับ รับจ้างขยาย
งานให้ประปาภูมิภาคสาขาพัทยาแหลมชะบัง
ศรีราชา อำเภอนิคมพัฒนา อำเภอปลวกแดง
จังหวัดระยองวงเงินสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดล้าน
ต่อเลยครับท่านประธานฮะ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ
ก็ ทำงานให้ประปาภูมิภาคชลบุรีครับ
สามร้อยสิบสาม ล้าน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ
ก็ก่อสร้างสถานีสูบน้ำและวางท่อน้ำดิบ อยู่ที่
ตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับ
ให้ประปาภูมิภาคสองร้อยสิบสองล้าน ท่านประธานเห็นไหมครับว่า
เป็นบริษัทเล็กนะครับที่ไม่มีความน่าเชื่อถือครับ
ไปเลยครับ ท่านประธานมาดูครับ
ว่าบริษัทวงสยามเนี่ยจะไหวไหมครับ
ท่านประธานดูเทียบดูสิครับ ทุนจดทะเบียน East Water
พันหกร้อยหกสิบสี่ ล้าน วงสยาม หกร้อยสามสิบ ล้าน
สินทรัพย์ครับ อีสวอเตอร์ สองหมื่นสองพัน
แปดร้อยห้าสิบสี่ ล้าน วงสยาม หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า ล้าน
หนี้สินเนี่ย อีสวอเตอร์มีอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ล้าน
วงสยามสามร้อยหกสิบแปดล้าน ถ้าสินทรัพย์หักด้วยหนี้สินเนี่ย
วอเตอร์เนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกสิบเก้า ล้าน
วงสยาม หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ล้าน ท่านประธานครับ
ด้านซ้ายเนี่ยคือสถานที่ตั้งสำนักงานใหญ่ของ East Water
นะครับวิภาวดีรังสิตใหญ่ใหญ่เลยครับ
วงสยามอยู่ซอยพหลโยธินแปดพูดถึงความน่าเชื่อถือครับ
ผลโยธินแปดเนี่ยชนะวิภาวดีครับ ท่านดูอาคารที่ตั้งความน่าเชื่อถือ
สิครับ ต่อเลยครับ การคัดเลือกเอกชนเนี่ย
เพื่อบริหารท่อส่งน้ำในภาคตะวันออกเนี่ยทำให้ประชาชนเดือดร้อน
กระบวนการคัดเลือกเอกชนเนี่ยบิดเบี้ยวผิดวัตถุประสงค์
ทำให้ประชาชนเดือดร้อนต้องจ่ายค่าน้ำแพง ลดทอนศักยภาพการแข่งขัน
ของภาคอุตสาหกรรมใน อี อี ซี ครับ การคัดเลือกเอกชนนะครับ
มีหลักเกณฑ์และวิธีการคัดเลือกที่ขัดต่อหลักการและวัตถุประสงค์ของโครงการ
โครงการเนี่ย มีวัตถุประสงค์เพื่อการพัฒนา
และดูแลระบบท่อส่งน้ำสายหลักในภาคตะวันออกให้มีความยั่งยืน
สนับสนุนการขยายตัวของ ภาคอุตสาหกรรม ใน อี อี ซี กระจายน้ำให้ประชาชน
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ให้จัดตั้งบริษัท East Water เนี่ย
โดยเน้นนะครับให้กำหนดราคาค่าน้ำที่เหมาะสม
สองครับไม่ควรมุ่งค้ากำไรเกินควร
แต่กรมธนาลักษณ์กลับกำหนดหลักเกณฑ์การพิจารณาข้อเสนอผิดหลักการ
ทำให้น้ำมีราคาแพงและมีกำไรจากโครงการมหาศาลครับ

จากโครงการทั้งหมดนะครับ

จะมีปริมาณการขายน้ำดิบนะครับ

ปริมาณน้ำดิบ เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบสอง ล้าน ลูกบาศก์เมตร
ถ้าอัตราค่าน้ำดิบ สิบจุดเก้าแปด บาทต่อลูกบาศก์เมตรครับ
รายได้จากการขายน้ำดิบเนี่ย
ปี เจ็ดหมื่นเก้าพัน ล้านบาทครับ

ผมจะชี้ให้ท่านประธานเห็นครับว่า

ที่บริษัทวงสยามชนะเนี่ย
บาทต่อลูกบาทเมตรเนี่ยที่ขายนะครับ

คิดเป็นร้อยละสี่สิบเจ็ดครับอันนี้คือกำไรครับ
การเนี่ยท่านไม่ควรจะมากำไรแบบนี้ครับ

ประชาชนก็เดือดร้อนจากค่าน้ำแพงครับ

กำไรจากโครงการสามสิบปีครับ
ขายน้ำดิบเนี่ยทั้งหมดนะครับ
รายได้เนี่ย เจ็ดหมื่นเก้าพัน ล้าน

และก็ต้นทุนในการบริหารจัดการน้ำเนี่ย
เพียง สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้าน คิดเป็นร้อยละห้าสิบสามครับ
สรุปนะครับ ดรสันติเนี่ยได้รับมอบอำนาจให้เป็นประธานคณะกรรมการที่ราชพัสดุ
สร้างความเสียหายให้กับโครงการบริหารท่อส่งน้ำสายหลักในภาคตะวันออก
ไม่เปิดให้มีการประมูลแข่งขันผิดกฎหมาย
ครับหนีพรบร่วมทุน
เอื้อประโยชน์ให้เอกชนที่ไม่มีศักยภาพ
ทำให้ค่าน้ำแพงสร้างความเสียหายและสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน
การดำเนินการทางกฎหมายขั้นต่อไปครับ
ดังนั้นเนี่ยที่ผมอภิปรายมาทั้งหมดนะครับ
ผมสรุปครับว่าผมไม่สามารถไว้วางใจให้ดรสันติพร้อมพัฒน์
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังบริหารราชการแผ่นดิน
และท่านยังเป็นประธานคณะกรรมการที่ราชพัสดุ
ปล่อยปะละเลยให้มีการทุจริต
แสวงหาผลประโยชน์ในหน่วยงานที่กำกับดูแล
เอื้อประโยชน์ให้กับเอกชน ไม่ดูแลรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติ
ที่ผมอภิปรายมาทั้งหมดเนี่ย
แต่ผมต้องการให้เกิดความโปร่งใส
โดยให้ผมเน้นย้ำนะครับโดยให้มีการเปิดประมูลแข่งขันอย่างเป็นธรรม
เพื่อให้ประชาชนได้ใช้น้ำอุปโภคและบริโภค
มีศักยภาพในการแข่งขันกับต่างประเทศมากขึ้น
และถ้านายอาคมเติมพิทยาภัยสิทธิ์เนี่ย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในฐานะ ประธานคณะกรรมการที่ราชพัสดุ
ตามกฎหมายนะครับ ปล่อยให้มีการลงนามในสัญญา
ผมก็จะดำเนินการฟ้องร้องต่อคณะกรรมการปปช.
และสารทุจริตประพฤติมิชอบ ทั้งนายอาคมและนายสันติต่อไป